อนุทินค่ะ ลงพื้นที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย ที่ชุมชนวัดมะกอกเขตสามเสนในที่กรุงเทพ
นี่แหละก็เลยบอกไงประกาศออกมาเลยลองฟังหน่อยไหมล่ะตอนที่คุณอนุทินประกาศอะประกาศว่าอะไรคะ
ลงนามใครถือครองยาเสพติดเกินหนึ่งเม็ดผิดกฎหมายครับ
ค่อยผิดกฎหมาย จากนี้ไปหนึ่งเม็ดต้องผิดกฎหมาย
ที่เขาบอกประกาศสงครามยาเสพติดเปล่าๆ
นี่แหละครับประกาศสงครามยาเสพติดครับหนึ่งเม็ดก็ผิดกฎหมาย
มาพูดอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ธรรมเนียบค่ะ
คือเนื้อหาเหมือนกันเลยการครอบครองยาบ้าเนี่ยหนึ่งเม็ดเป็นผู้เสพ
ถ้าเกิดตั้งแต่สองเม็ดขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นผู้ค้า
แล้วก็ใช้อำนาจของคณะกรรมการกำกับควบคุมป้องกันยาเสพติด
ลงนามโดยตัวท่านนี่แหละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ เสนอให้ คอร มอเห็นชอบเป็นกฎกระทรวงตาม คำสั่งของพนักงานอัยการนะครับ
คุณผู้ชมนี่แหละเราก็เลยเอามาถามคุณผู้ชมค่ะ
ว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมเอออยากรู้นะ
เนี่ยโหวตเข้ามาในหลายคนเนี่ยโหวตเข้ามานะคะ
แล้วก็ตอนนี้เราปิดโหวตไปเรียบร้อยแล้วด้วย
เราขออนุญาตสรุปความคิดเห็นของคุณผู้ชม
กรุณาแสดงความคิดเห็นเข้ามาอย่างมีประโยชน์และสร้างสรรค์
คิดอย่างไรกับการแก้กฎหมายพบยาบ้าหนึ่งเม็ดเป็นผู้เสพ
และพบยาบ้าสองเม็ดขึ้นไปเป็นผู้ค้าผลโหวตสรุปตามนี้ครับ
เห็นด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะคือเห็นด้วยทั้งทั้งแนวคิดนี้
ส่วนไม่เห็นด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยมันอาจจะมาจากหลายเหตุผล
หนึ่งกลัวการไม่ให้โอกาสกับผู้เสพ
สองกลัวคนจะล้นคุก นะฮะส่วนความคิดเห็นของคุณผู้ชมท่านนี้ ใช่

ถ้ากลัวการยัดยาตำรวจก็อย่าไปยุ่งกับยาเสพติดตั้งแต่แรกสิคะ
จริงของเธอเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไร
แต่ว่าวันนี้การสำรวจให้เห็นเป็นแบบนี้ครับ